กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เริ่มต้นช่วงนี้ด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำ
ค่ะ นะต้องบอกว่าชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครจริง
คือมันทั้งรันทศทั้งหดหู่แล้วก็โอ้โห
ใครที่ได้ฟังข่าวนี้นะไม่รู้จะพูดยังไงเลยนี่คือคุณพ่อของบ้านนะฮะ
คุณพ่อเนี่ยพิการหลังคล่อมแบบนี้นะฮะ ค่ะ
เรื่องราวมันเกิดขึ้นจากลูกชายคนเดียวในบ้านพ่อนี่อายุหกสิบเจ็ดนะ
ภรรยาเนี่ยคุณแม่ของบ้านอายุห้าสิบเอ็ดค่ะนะฮะ
ลูกชายคนเดียวของบ้านเนี่ยอายุยี่สิบสองนะเขามีพี่สาว
แต่ว่าแต่งงานไปแล้วมีครอบครัวอยู่ที่อื่นพ่อบอกว่าทนไม่ไหวแล้วช่วยผมหน่อยเถอะ
เพราะลูกชายเนี่ยติดยาบ้าอย่างหนักหลอนนะเคยเข้ารักษาอาการทางจิตประสาทมาแล้วนะครับ
เวลาแจ้งความกับตำรวจตำรวจมาควบคุมตัวไปนะครับปล่อยกลับมาวนมาที่บ้าน
อยู่ที่บ้านทำยังไงทุบตีทำร้ายพ่อกับแม่ หนักที่สุดหนักมาก
คืออะไรรู้ไหมฮะ ข่มขืนขืนใจแม่ แม่แท้ๆนะคะ พ่อไม่รู้จะช่วยยังไง
ถามว่าเห็นไหมรู้ไหมก็เห็นก็รู้นั่นแหละแต่พ่อก็ช่วยไม่ไหวจริง
ร่างกายก็ไม่แข็งแรงพิการหลังคล่อมอายุก็เยอะ
จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนเอากำลังที่ไหนไปสู้ลูกชาย นี่ฮะ ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีมา เราต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
เพราะว่าครอบครัวนี้เนี่ยโอ้โห เจอ พิษภัยของชายคนนี้เข้าไปเนี่ยนะ
ลูกชายของบ้านนะครับทำขนาดนี้นะครับ เวลาช่วงปกติ
ไม่มีเงินจะไปซื้อยาบ้ามาเสพทำยังไงรู้ไหม ทำยังไงคะ?
เวลาที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการของพ่อออกประจำเดือนเนี่ย
เดือนหนึ่งเงินออกปุ๊บ พอได้เงินมาลูกเอาไปเลย ไปเอามาเหรอคะ โอ้
ซื้อยาบ้ามาเสพโอ้โหพอเสพยาบ้าหลอนยาบ้าทุบตีทำร้ายพ่อกับแม่
แล้วก็วนมาเนี่ยฮะถึงเวลาเนี่ยเขาจะมีลักษณะอาการเหมือนกับ
ทางจิตประสาทแล้วก็ เดินแถวหมู่บ้านแก้ผ้าเดินช่วยตัวเองให้ชาวบ้านเห็น
พวกนี้ก็มี มาลงที่แม่ก็มีคือมาข่มขืนขืนใจแม่ นี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้นะครับอยู่กันสามคนนะฮะ
พ่ออายุหกสิบเจ็ดแม่นี่อายุห้าสิบเอ็ดตัวลูกชายที่ก่อเหตุเนี่ย
อายุยี่สิบสองมีลูกสาวคนโตอายุยี่สิบสี่แต่งงานแยกครอบครัวไปอยู่หมู่บ้านอื่นนะฮะ
พ่อก็อย่างที่บอกแล้วครับสองสามปีที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยติดยาเสพติดอย่างหนัก
ติดจนหลอนพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงทุบตีพ่อแม่
อยู่บ้านอยู่ดีบางทีตบหัวพ่อก็มีถมน้ำลายใส่พ่อก็มี
ต่อว่าด่าทอพ่อสารพัดหนักสุดคือใช้กำลังบังคับขืนใจแม่แท้ของตัวเอง
ค่ะนะฮะก็ใช้จังหวะเวลาที่แม่เมาคือแม่เนี่ย
บางทีแกก็ชอบดื่มเหล้าเมาพอเมาก็สู้แรงลูกไม่ไหว
ลูกก็บังคับขืนใจพ่อเห็นพ่อก็ช่วยไม่ได้
ไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะ กลัวจะถูกลูกทำร้าย
ปกติก็ถูกทำร้ายอยู่แล้ว แล้วพ่อร่างกายก็พิการแก่ชะลาสู้แรงลูกชายไม่ไหว
เวลาเบี้ยยังชีพคนชะลาออก ลูกก็มารื้อมาค้นเอาเงินไป
เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ บางทีมาแย่งไปกับมือเลยก็มี ค่ะ โอ้
ถามว่าอ้าวเคยแจ้งตำรวจไหมเคยแจ้ง แจ้งแล้วด้วย
ตำรวจมาจับลูกชายไปจับแล้วยังไงต่อ
ก็เอาไปส่งโรงพยาบาลบำบัดฉีดยาระงับอาการประสาท
พอหายคุ้มคลั่งหายดีก็ปล่อยตัวมาก็กลับมาบ้าน
พ่อบอกทุกข์ทรมานเหลือเกินทรมานทั้งกายทรมานทั้งใจ
ขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็แจ้งสื่อมวลชนให้มาช่วยเหลือนี่แหละครับ
ลูกสาวคนโตของบ้านอายุยี่สิบสี่เนี่ยพี่สาวของผู้ก่อเหตุ
พอรู้ข่าวนี้รีบมาเลยนะฮะเขาแต่งงานมีครอบครัวอยู่ต่างอำเภอ
มาถึงนี่ครับ โผกอดพ่อ ร้องไห้ นี่ฮะกอดแม่ร้องไห้ พ่อเองก็เล่าให้ลูกสาวฟังทั้งน้ำตาบอกโอ้โหเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ กอดเลยอะ
แย่มากคือหนูนี่เป็นลูกคนโตแต่ช่วยอะไรพ่อกับแม่ไม่ได้เลย
คือยอมรับล่ะพ่อเนี่ยพิการหลังคล่อมร่างกายไม่แข็งแรง
อายุเยอะหกสิบเจ็ดแม่อายุห้าสิบเอ็ดอาจจะอายุยังไม่เยอะมาก
แต่แม่ชอบดื่มเหล้า เมานะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า
น้องชายจะมาทำเรื่องผิดศิลธรรมกับแม่แท้แบบนี้
พี่สาวบอกสงสารพ่อกับแม่มากเพราะแจ้งความไปแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ก็เหมือนที่พ่อบอก มันก็วนลูปอยู่อย่างนี้
พี่สาวของผู้ชายคนนี้นะสมมุติว่าชื่อในเอ็มก็แล้วกันนะ
บอกว่าน้องชายเคยเข้ารักษาอาการป่วยทางจิตเวทมาแล้วนะครับ
เพราะว่าหลอนยาเสพติดเสพยาบ้าอย่างหนักนะฮะ
บางครั้งก็ปกติก็เหมือนกับคุยรู้เรื่องแต่บางทีก็โอ้โหดูน่ากลัวเหลือเกิน
ขนาดเป็นพี่สาวแท้ยังกลัวฮะเมื่อวานตอนที่รู้ข่าวกลับมาที่บ้าน
ก็ต้องพยายามกล่อมน้องชายเพื่อจะพาไปหาหมอ
นี่คือพามาแล้วนะฮะ แต่ตอนที่พาขึ้นรถไปเนี่ย ค่ะ
ต้องขอให้อาสากู้ภัยนั่งรถไปเป็นเพื่อนด้วย
ถามว่ากลัวอะไร กลัวน้องจะลวนลาม เพราะเคยมาแล้ว
บางทีอยู่ดีน้องชายเดินมาบอกขอจับหน้าอกหน่อย

อย่างนี้เลยฮะคือตอนเนี้ยพี่สาวบอกว่าอยากจะหาทางเนี่ย
พาพ่อกับแม่เนี่ยไปอยู่ที่อื่นนะฮะ
จะได้ไกลจากน้องชายคนนี้สักทีหนึ่ง
กลัวจะกลับมาบ้านแล้วเหมือนเดิมนะ

หนูยังกลัวเขาเลยหนูกลัวมาก
หนูกลัวเขาลวนลามอะไรแบบนี้เขาเคยขอจับนมหนูเนอะ

อยากให้หน่วยงานช่วยให้ถึงที่สุดเลยนะคะ
ช่วยครอบครัวหนูด้วยนะคะ
นี่ฮะถึงกับยกมือไหว้เลยนะ

กราบกันเลยก็ยอมฮะพี่สาวบอกไม่รู้จะทำยังไงฮะ
คือแจ้งตำรวจตำรวจมาจับไปมันก็เหมือนเดิม
พอกลับมาอยู่บ้านก็เหมือนเดิมจะทำยังไงดีเนี่ยฮะ
เราไปถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกัน
บอกสงสารสามีภรรยาคู่นี้มาก
เขาเรียกตากับยายนะฮะบอกสงสารมากตายายบ้านนี้
แต่เพื่อนบ้านชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะชาวบ้านก็หวาดกลัวเหมือนกันในเอ็มเนี่ย
ในเอ็มนี่คือถ้าไม่นับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะ
ชาวบ้านเจอนี่คือเดินแก้ผ้าเดินแก้ผ้าไปสำเร็จความไคร้ไปด้วย
นี่ฮะ ตอนกลางคืนก็เดินทั่วหมู่บ้าน
คือชาวบ้านบอกถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะสักวันเนี่ย ตายแน่
คือไม่รู้ว่าอยู่ดีจะไปข่มขืนใครก็ไม่รู้ฮะ
เป็นบุคคลอันตรายมากอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ช่วยจัดการให้หน่อยนะจะจับกลุ่มดำเนินคดี
จะเอาไปบำบัดรักษาหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่
แต่เอาให้แบบเด็ดขาดนะให้แก้ปัญหาได้อย่างเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวงเหลือเกิน
เล่นเล่นยาอยู่ หลังบ้านมันก็ทำแบบบางทีก็นั่งอยู่ในบ้านเงี้ย
เราออกมาตากผ้าตากอะไรเงี้ยเราก็เห็นเห็นบ่อย
เขาก็ยืนชักที่ก็มานอนอยู่เนี่ยนอนเล่นของเจ้าของอะ
เพราะเราก็กลัวว่าบ้านมันอยู่ไกลกันเนอะ
กลางคืนก็เดินเดินดึกดึกอย่างเงี้ย
กลัวนะเพราะว่าเราก็ลูกน้อยลูกน้อยเราก็เป็นผู้หญิงไง
น้อยมันเยอะตรงนี้น่ะสามสี่คนน่ะเด็กน้อยอะ
ก็เจ้าพื้นที่เขาก็มาเอาไปหลายครั้งแล
วแต่ก็เอาไปแล้วก็ปล่อยมาเหมือนเดิมมันก็ทำเหมือนเดิมเงี้ย
ปัญหาคือว่าไม่มีใครที่จะให้ยาเขา
พ่อก็สภาพนี้แม่ก็แบบนั้นทางด้านจิตเวชก็ให้มานะครับ
กินไม่ต่อเนื่องหรือไม่ได้กินเลยหรือเปล่า

ก็มีบ้างครับผมเลยว่าให้หน่วยงานไหนที่ว่า
พอจะดูแลเขาได้ให้มาดูความเป็นจริงนะครับ
ว่าเขาอยู่สามคนในครอบครัวนี้เขาเขาอยู่แบบไหน
วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอประโคนชัย
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบุรีรำตำรวจสพประโคนชัย
ก็เข้าพูดคุยหาแนวทางช่วยเหลือครอบครัวนี้แล้วนะคะครับ
เบื้องต้นเนี่ยนำตัวทั้งพ่อและแม่ของผู้ก่อเหตุ
ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อน
แล้วก็เตรียมที่จะให้นางแดงซึ่งเป็นแม่เนี่ย

ซึ่งตอนนี้ได้รับการบำบัดอยู่ที่โรงพยาบาลประโคนชัยนะคะ
ก็พูดคุยทำความเข้าใจกับแม่แหละ
ว่าถ้ามีอาการติดเหล้าต้องดื่มตลอดเวลาทั้งเช้าและเย็นแบบนี้เนี่ย
ก็อาจจะต้องมีการเข้าสู่กระบวนการบำบัดเพื่อจะให้เลิกเล่าให้ได้
เพราะว่าแม่เองก็บอกว่าก็อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ด้วยที่แม่ดื่มเหล้าจนเมาไม้แล้วก็ไม่มีแรงที่จะป้องกันหรือว่าไม่มีสติที่จะป้องกันตัวเองจากลูกชาย
โดยฝ่ายแม่เนี่ยก็บอกนะคะว่าพอลูกชายคลุ้มคลั่งทีไรเนี่ยนะก็จะใช้กำลังทุบตีทำร้าย
เธอก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยอายุด้วยด้วยความเป็นผู้หญิงด้วยก็ต้องยอมตกเป็นทาสอารมณ์ของลูกชายอะค่ะตอนนี้สภาพจิตใจก็ย่ำแย่มากยังไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงกับลูกชายดีถึงแม้ว่าตอนนี้ลูกชายจะถูกจับตัวไปรักษาอยู่
แต่นางแดงก็รับปากกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเลิกกินเหล้าเพราะมันคือสาเหตุหนึ่งแหละที่ทำให้เธอไม่ได้สติจนไม่สามารถป้องกันอะไรตัวเองได้เลย
คืนฉันน่ะนะข่มขืนแม่เอง เคยเอาเรื่องนี้ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านหรือใครบ้างไหมครับ เขามีแต่บอกคนใกล้บ้านมาดูมาดูมาดูช่วยกัน
เขาก็น่ะตีจะตีคนมาช่วยอีก
มีคลิปคลิปหนึ่งที่ญาติเนี่ยส่งมาให้กับทีมข่าวด้วยนะคะ
เป็นนายเอ็มคนก่อเหตุเนี่ยค่ะก็บอกนอนไม่หลับเนี่ย
เพ้อหน่อยนะ บอกนอนยังไงก็ไม่หลับ
ตายดีกว่าบอกเหมือนน้ำเกลือไม่วิ่งเลย
ให้หมอมาดูหน่อยซิแต่น้ำเกลือวิ่งปกตินะคะ

ไปเยี่ยมแล้วก็ไปดูอาการค่ะ คอยหยดทีละ

ให้ทีมข่าวเราเองลักษณะคือดูเหมือนจะสั่งยาแล้ว

ใช่คือมันดูเพ้อดูเบลอค่ะ
นายบุญยอดเพิ่มประโคนกับนายวรยุทธ์แย้มประโคน
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเทศบาลแสลงโทนนะคะ
ก็บอกว่าคือที่ผ่านมาเนี่ย
ได้รับการประสานให้ไปเจรจาเรื่องในเอ็มทำร้ายคนในครอบครัวเป็นประจำ ครับ

เพราะนายเอ็มคือธาตุยาเสพติดจริงคลั่งยาตลอดเวลา

ถูกประสานมาให้ไปรับตัวนางแดงผู้เป็นแม่
กลับมาที่บ้านอืมเพราะว่าแม่เนี่ย

แล้วก็ไปลงตามที่ต่างขอเงินไปกินเหล้าจนเมา
พอเมาโอ้โหขาพับไม่ได้สติกลับบ้านไม่ได้
ก็มีการประสานกู้ภัยให้ไปรับตัวกลับบ้านเนี่ยค่ะ

จริงแล้วเนี่ยถ้านางแดงเลิกเล่าได้ก็จะดี
เพราะจริงแล้วพื้นฐานเป็นคนขยัน
บางทีก็ขอตังค์เขานั่นแหละขอตังค์บอกอะไรอย่างนี้สิบยี่สิบบาทอะไรประมาณนั้นนะครับ
ปกติคุยกันรู้เรื่องอะครับไม่เป็นนะ
แกจะทำความทรงทำสะอาดบ้านตลอดเลยนะ

น่าจะมัน มันลำบากเนอะ
มันก็ลำบากใจที่เราได้ดูข่าวพวกนี้
นี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของสังคมไทยนะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นอาการทางจิตประสาทหรือว่าเสพยา
พอไปบำบัดกลับมาก็เข้าอีรอปเดิมอีก
ที่สำคัญก็คือบางทีครอบครัวเองก็ไม่พร้อม

แล้วมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นในวงกว้างนะครับ